ท่านผู้ชมครับตอนนี้ที่ตำรวจที่กระบี่นะครับ
ก็กำลังเร่งตามตัวคนร้ายอยู่นะฮะคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจเหลือเกินนะครับค่ะ
ไล่ยิงถล่มรถของเสียกบนะฮะเมื่อช่วงเย็นเย็นวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมาฮะ
ตอนมาตรวจสอบกันก็ค่ำแล้วนะครับนี่คือรถของนายสุวิทย์
พักสุธีโกศลหรือว่าเสียกบวัยเจ็ดสิบปีนะครับคนนี้ฮะ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างถนนรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับมีอยู่หลายจังหวัดแล้วฮะ
แต่ว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นริมถนนปลายพระยาเขาต่อ
พื้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ กระสุนที่ยิงถล่มเข้าไปในรถเนี่ย
มันเข้าคอด้านขวาทะลุแก้มซ้ายของเสียกบนะครับเสียชีวิตคาที่ครับ
วันนี้ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้เบาะแสของคนร้ายจากภาพในกล้องวงจรปิด
ภาพกล้องวงจรปิดที่ได้เนี่ยเป็นรถสามคันนะฮะ
มีกระบะแล้วก็รถเก๋งนะครับรวมสามคันนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ที่ขับออกไปจากจุดเกิดเหตุขับไปหลังเกิดเหตุนะ
หลังจากยิงเสียกบแล้วนะฮะ แล้วก็ขับออกไปมีรถยนต์สองคันกับรถกระบะหนึ่งคันนะครับ
ลูกชายกับคนงานของเสียกบเนี่ยไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วนะครับ
แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์ด้วยเนื่องจากคนงานนี่ฮะ รถเมื่อสักครู่นะฮะ
ส่วนนี้คือกลุ่มคนงานนะครับเขาเห็นเหตุการณ์ก่อนที่เสียกบจะถูกยิง
ปมสังหารยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับโดยเฉพาะเรื่องการประมูลงานก่อสร้างถนน
เพราะเสียกบเนี่ยเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ได้งานอยู่หลายจุดหลายที่
มูลค่าก็โอ้โหหลายสิบล้าน หนึ่งในที่ได้เนี่ยก็คือเส้นนี้แหละ ค่ะ
กำลังทำอยู่เนี่ยขยายถนนจากสองเลนเป็นสี่เลนตรงเนี้ยนะฮะ
ที่ทำอยู่นะครับ พันตำรวจเอกตานิดรามดิตรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่วันนี้นะฮะได้เปิดเผยหลังจากประชุมเร่งรัด
วางแผนขี้คลายคดีนะครับ บอกว่าคดีก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
ตอนนี้ใช้ชุดสืบสวนสองชุดคือสพปลายพระยากับสพอ่าวลึกนะฮะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่เกี่ยวข้องกันได้ตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คนร้ายหลบหนีแล้วหนีไปทางตำบลเขาต่อ
ซึ่งจะผ่านไปยังพังงากับสุราชธานีได้ รถสามคันนะฮะ
ทั้งรถยนต์กับรถกระบะนะครับ ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวเสียรูปคดีเชื่อว่าจับกลุ่มได้ในเร็วนี้แน่
ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ก็ไปตรวจสอบรถคันเกิดเหตุนะครับ
สพปลายพญาจังหวัดกระบี่ก็ไปด้วยไปตรวจหาวิถีกระสุน
เพื่อจะดูพฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายไปเจอหัวกระสุนขนาดเก้ามอมอ
ตกอยู่ในซอกประตูฝั่งซ้ายของรถหนึ่งนัด นี่ฮะ จากการสันนิษฐานเนี่ย
คาดว่าคนร้ายยิงนัดแรกเนี่ยกระสุนน่าจะพลาด ไปโดนที่แถวแถวโคนคอพวงมาลัยก่อน
แล้วก็พยายามยิงซ้ำแล้วมีกระสุนขัดลำกล้อง
ต้องขึ้นลำกล้องใหม่เพื่อสลัดกระสุนทิ้ง
ตำรวจก็เลยเก็บปลอกกระสุนได้ในที่เกิดเหตุด้วย
ผู้ตายตอนนั้นรู้ว่าถูกยิงคงตกใจก็เหยียบคันเร่งขับรถหนี
แล้วรถไปพุ่งชนกับรถกระบะของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทาง
แต่มันโดนตรงนี้เสียกบก็เลยตกใจขับรถหนีนะครับ
คนร้ายเนี่ยพอเห็นว่าเสียกบ

หัวกระสุนก็ตกอยู่ที่ซอกประตูฝั่งซ้าย ลักษณะอืม
เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้ที่สุราชธานีครับ ค่ะ
ครอบครัวของเสียกบหรือว่านายสุวิทย์พักสุธีโกศลวัยเจ็ดสิบปี
ได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับที่วัดโพนิมิตร
เมื่อช่วงเย็นมีพิธีรดน้ำศพครับ หลังจากนั้นก็จะตั้ง
เพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป ยังไม่กำหนดวันชาปนกิจศพนะฮะ
ลูกชายบอกว่าความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
ตอนนี้ก็ได้กล้องวงจรปิดพอจะรู้ตัวบุคคลต้องสงสัยแล้ว
สาเหตุที่พ่อถูกลอบยิงจนถึงตอนนี้ลูกชายบอกว่ายังคิดไม่ออกว่าฝีมือใคร
เนื่องจากปมขัดแย้งทาง ธุรกิจหรือ ว่าประมูลงานก่อสร้างถนนเนี่ย จริง ผมก็ยังยัง ยั
ยืนยันว่าเขากับพ่อเนี่ยที่ทำด้วยกันเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแย่งงานกับใครเลยนะไม่เคยขัดแย้งกับใครเลย
ขัดแย้งหรือว่าเหตุอะไรที่ที่ที่น่าจะเป็นเหตุ จริงๆยังผมก็ยังยัง
ยัง ไม่ทราบสาเหตุแหละครับเพราะว่าเพราะว่า จริงๆถ้า
ไม่ได้มีเหตุขัดแย้งหรือว่าเหตุอะไรที่ที่น่าจะเป็นเหตุให้
นี่ถึงขนาดต้องต้องต้องเสียชีวิตกันนะครับยัง
สายงานก็ไม่มี สายงานก็ไม่มีครับเพราะปกติก็เราก็ทำงาน
ที่เราทำงานอยู่เป็นปกติอยู่แล้วครับ
ก็ไม่ได้ไปขัดแย้งไม่ได้ไปแย่งงานหรืออะไร